ดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ทางตำรวจภูทรภาคหนึ่งร่วมกับตำรวจภูทรภาคห้า
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคน
ของกลางเป็นยาบ้าถึงหนึ่งล้านเมตรนะคะ

ในจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ
นายรัชานนท์ศรีสังวานอายุ สามสิบสี่ ปี
และนายสรวิสะจาอายุ สามสิบแปด ปี ถูกตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับตำรวจภูธรภาคห้า
จับกุมได้พร้อมยาบ้าหนึ่งล้านเม็ดภายในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลบางคูรัฐ
อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็สืบทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีการลักลอบนำยาเสพติดเข้าไปพัก

จึงประสานทหารในพื้นที่เข้าตรวจค้นภายในบ้าน
พบยาบ้าจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงนอนบนชั้นสอง
โดยนายรัชานนท์นั้นรับเป็นผู้ดูแลบ้าน
ผู้ต้องหารับสารภาพค่ะว่าขนยาเสพติดทั้งหมดมาจากภาคเหนือ
แล้วก็นำมาพักไว้ในบ้านเพื่อรอขายให้ลูกค้า
เจ้าของยาเสพติดคือนายสรวิทย์
มีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

จึงขยายผลเข้าจับนายสรวิทย์ได้ในบ้านพัก

ที่สถานีตำรวจภูทรบางบัวทอง
ด้านนายสรวิทย์ก็ให้การว่าความจริงแล้วยาเสพติดทั้งหมด

ตัวเองมีหน้าที่ในการมาเช่าบ้านเป็นแหล่งพักยา

จะได้ค่าจ้างอยู่ครั้งละสามแสนบาทค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ทำงานร่วมกับหลายหน่วยงาน
ทั้งทหารกองทัพภาคที่สามและเจ้าหน้าที่ปปส.
หลังเฝ้าจับตาดูพฤติกรรมกลุ่มผู้ต้องหามานานกว่าสองเดือน
แน่ชัดแล้วว่ามีการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากเข้าไปพักไว้ในบ้านหลังดังกล่าว
เพื่อจำหน่ายให้ลูกค้าในจังหวัดนนทบุรี ปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออกค่ะ
จากการตรวจสอบยาเสพติดที่พบก็มีการประทับตาสัญลักษณ์รูปกำมือยกนิ้วโป้ง
คล้ายสัญลักษณ์การกดถูกใจทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่พบสัญลักษณ์แบบนี้กับยาเสพติดนะคะ
ทางกลุ่มผู้ต้องหาก็นำกระเทียมมาใช้กบกลิ่นอำพรางการตรวจจับของเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ได้ส่งให้ชุดจับกลุ่มเร่งขยายผลเพื่อจับตัวในทุนและก็ผู้ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไปค่ะ